เล็กบอลเนี่ยน่าลุ้นเชียร์มากเพราะว่าเดินทางเข้าสู่รอบแปดทีมแล้ว
เราเจอกับมาเลเซียเราแข็งแกร่งกว่านะครับ
แต่ว่าโดยความไม่ประมาทก็หวังว่าจะเป็นเกมที่ใช้ในการจูนฟอร์มผู้เล่น
เพราะว่านัดสำคัญหลังจากนี้เราจะต้องเล่นเพื่อเข้าชิงให้ได้
เพื่อไป รายการเยาวชนโลกรายการยุวชนโลกนะครับที่ต้องแข่งขันกันหลังจากนี้นะครับ
คุณวชาเจอมูลก็มีเรื่องราวนำมาฝากกันเป็นเรื่องราวสบายของ สิบสาม ชาตินะครับ

นี่เป็นเรื่องที่หลายคนอยากรู้หนุ่มนะครับเก็บมาฝากกัน

จะต้องมีติดตามดูว่าติดหรือเปล่านะครับ
จากสิบสามชาติทั้งหมดโดยคุณมนุชาเจอมูลครับ
ครับ สวัสดีค่ะ你好，我叫羅永修。
ใช่
ลอเวงแซมนักตบลูกยางสาวชาวมาเกาะวัย สิบเก้า ปี
เวงแซมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร เล่นตำแหน่งหัวเสา
เพียงเธอก้าวลงสนามพบกับทีมชาติไทย
เมื่อวันอาทิตย์ที่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมา
ภาพของเธอก็ได้รับการส่งต่อ
แพร่กระจายเป็นวงกว้างในโลกโซเชียล
พลังการเสิร์ฟดุดันสวนทางกับใบหน้า
หนุ่มๆจะอาสารับลูกเสิร์ฟกันหน่อยไหมคะ
สวัสดีค่ะ Xin chào, tôi tên là Trần Việt Hương, tôi đến từ đội tuyển Việt Nam.

จะมีอายุ สิบเก้า ปีเต็มในเดือนตุลาคมนี้
เธอรูปร่างสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร เล่นตำแหน่งบอลเร็ว
เมื่อปีที่แล้วเธอก็มาที่จังหวัดนครราชศรีมา
เพื่อแข่งขันรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย
แม้แทบไม่ได้ลงสนาม แต่ความน่ารักของเธอก็โดดเด่น
เรียกความสนใจจากแฟนกีฬาได้ทุกนัด
สวัสดีค่ะ Salom. Man Abdullaeva Hojixon.
ดวงตากลมคมเข้มของคอเจคอนผู้เล่นตำแหน่งบอลเร็วคนนี้
ช่างเยาวยวนชวนมอง ประกอบกับรูปร่างที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร
ที่ได้สัดส่วนพอเหมาะยิ่งยากที่จะละสายตาจากเธอ
ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่เธอสัมผัสลูกบอล
หรือยืนให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมอยู่ข้างสนามก็ตาม
สวัสดีค่ะ Всем привет! Меня зовут Сыздыкова Динара.

ดินาร่าซิสดิโควาเป็นผู้เล่นตำแหน่งบอลเร็วของทีมชาติคาซัคสถาน
ก็มักเปลี่ยนใจไม่ให้เธอลงสนาม
นานจะเห็นดินาร่าได้เข้าไปเสิร์ฟบอลเพียงไม่กี่ครั้ง
รอยยิ้มของสาวแก้มป่องคนนี้ยากที่ใครจะปฏิเสธตำแหน่งตัวจริงของหัวใจ
สุดยอดรวมดาวสาวนักตบสำหรับทีมนี้แต่ละคนมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเฉพาะตัวนะคะ
ดิฉันขอนำเสนอทั้งทีมค่ะ นั่นก็คือ ทีมชาติไทย หมายเลข

เหมยค่ะ
ค่ะ นิกค่ะ

ยุ้ยค่ะ
นุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน